แต่มีคนบอกปราสาททรายเออประสาททรายก็ประสาททราย
กรกฎาคมปรากฏมีคนติดโควิดมาเที่ยวที่นี่
มีคนติดโควิดมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยฮะ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย
เจนมากอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ที่จะบอกก็คือมาผ่านเที่ยวบิน
ซ้ายสองแถวล่างสองแถวต้องมีการตรวจแล้วล่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคนเสี่ยงสูง เสี่ยงสูงเพราะคนนี้เขาติดโควิดมานะครับ เสี่ยงสูง

มีนักท่องเที่ยวที่ติดโควิดแล้วไปตะเวนกินสตาร์บัค
เที่ยวกินกินกินดื่มดื่มดื่มดื่ม

ละแบบกันผมดื่มที่บ้านผมดื่มผมเอง

เพราะเจอเรื่องราวเรื่องนี้ไปเต็มแล้วนะครับ
และอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี

เขาโพสต์ด่าแล้วเฮ้ยอยากมีเรื่องใช่ไหม

แต่เขาโพสต์เอาไว้ว่าแท็กซี่เมืองไทย
แท็กซี่ภูเก็ตทำไมมันเด็ดร้ายแรงอย่างขนาดนี้

แพงอย่างนั้นเลยแต่ค่าคลองชีพมันคนละสถานการณ์กัน

เขาบอกค่าเดินทางจากสนามบิน
มาที่ป่าตอง เก้าร้อย บาท

เขาก็โพสต์ด่าฮะไปมาเรื่องนี้ร้อน
ร้อนถึงท่านผู้ว่านรงวุ่นซิ้ว

แต่จะมาถึงเนี่ยสิบสี่กรกฎาคม
แต่เขาโพสต์ไว้เบื้องต้นอ้าวไอ้ตานี่ยังไม่มาแล้วทำไมด่าล่ะ

คุณต้องใช้แท็กซี่ของโรงแรมเนี่ยเท่าไหร่

ละเอียดแล้วบอกโอ้โหเขาตะลึงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ
บอกว่านั่นเป็นข้อมูลเก่าไอ้เก้าร้อยบาท
ถ้าหากเจ้านักท่องเที่ยวรายนี้มาถึงเมืองไทย
คุณจะได้ลดอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
จาก เก้าร้อย เหลือ เจ็ดร้อย หรือไม่ก็จะเหลือ หกร้อย บาท

แต่เหตุการณ์นี้บอกว่ายังไม่ถึงที่หมายนะ

ดังนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดแต่ประการใด